ต่อกันที่ความสุดยอดของแซคลาวีนกับการคว้าแชมป์สแลมดังได้เป็นสมัยที่สอง
ติดต่อกันไปดูท่าสุดยอดที่ทำให้เขาคว้าแชมป์กัน
โอ้โหเห็นหรือเปล่ามันไม่ธรรมดานะ
กระโดดมาจากเส้นจุดโทษควงล่อใต้ขาหนึ่งครั้ง
จริงแล้วนะคะในรอบชิงชนะเลิศค่ะแซคลาวิน
ที่เป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาดวนกับอารอนกอดอนค่ะ

สูสีมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะไม่มีใครยอมใคร
ได้ ห้าสิบ คะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนนเต็มกันทั้งคู่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วลีลาของแจ็คลาวินก็ไปชนะใจกรรมการนะคะ
ก็เลยกลายเป็นผู้เล่นคนที่สี่ในประวัติศาสตร์
ที่คว้าแชมป์แลมดังได้ สอง ปีติดต่อกัน
ซึ่งสุดยอดมากกว่านั้นที่ก่อนหน้านี้ไม่นานค่ะ
เกมที่รวบรวมบรรดาดาวรุ่งของลีกมาแข่งขันกันค่ะ
สุดยอดจริงต้องยกนิ้วโป้งให้ค่ะ